เรื่องนี้เกิดตั้งแต่มิถุนายนคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้ โดนคนร้ายมาแล้วก็เอาไม้เบสบอลเนี่ย ตีเข้าไป ค่ะ อืม
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ย หัวร้าวตาบอด เกิดตั้งแต่มิถุนายน ไปแจ้งความไว้แล้ว ค่ะ โอ้โ ฮโอ้โฮ
เอ๊ะตำรวจทำไมช้าอย่างเงี้ยทำไมตำรวจดำเนินการช้าอย่างเงี้ยแจ้งใครล่ะ
คุณกันจอมพลังสิครับ นี่คุณกัน เดินอาดอาดอยู่ทางขวานี่มาเลยฮะ นี่ไง อ่า ครับ
พาคนเจ็บก็คือคุณสมิทสารพีทองกับแฟนเออน้องสาวน้องสาวชื่ออมราสารพีทองครับ
มาคู่กันแล้วก็เอาภาพวงจรปิด ซึ่งเห็นสองคนร้ายก็คือ
นายอัครเดชหรือว่าเวฟ ขี่มอเตอร์ไซค์มานะอ่าเวฟขี่มอเตอร์ไซค์มา ค่ะ อืม
มากับตั้มธวัชชัยซ้อนท้ายมาถือไม้เบสบอลขี่ผ่านซอยภูลเจริญ
มานี่ฮะนี่ฮะ เนี่ยนะ มาแล้ว ไม้เบสบอลมาแล้ว นี่ไง
แสดงว่าเตรียมการมาก่อนนะสิพกไม้เบสบอลมาแบบนี้
มาซะดึกเลยตีหนึ่งสี่สิบวันที่สิบแปดมิถุนายนครับ
แล้วก็ไปตีหัวคุณสมิทเขา แล้วก็เอาภาพวงจรปิดโอ้โห
คุณผู้ชมดูหน้าดิโดนขนาดนี้ โอ้โหเนี่ยนะ
ที่ว่าตาบอดตาบอดโอ้โหมันเข้าเต็มเต็ม
แสดงว่าปลายไม้เบสบอลเข้าร่องตาเลยอะ โอ้โห เล็งหน้าอย่างเดียวเลยอะ
แล้วคุณสมิทกับคุณอำมาราซึ่งเป็นน้องสาวก็เอาภาพนี้แหละ
ร้องเรียนผ่านคุณกันจอมพลังครับ อย่างน้องสาวคุณอมราเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยหลานไปเที่ยวร้านเหล้า
แล้วมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นเลยโทรโทรมาขอความช่วยเหลือจาก
ระหว่างทางมาโดนดักตีด้วยไม้เบสบอลหงายหลังตกจากมอเตอร์ไซค์ไปเลย

พลเมืองดีเนี่ยพาคุณสมิทไปส่งโรงพยาบาลแล้วพบว่าโอ้โห
กระโหลกแตกตาซ้ายบอด
ก็เลยหอบหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภบางพลี
แต่คดีไม่คืบหน้าครับ

ปุ้งเข้าไปโดนของแข็งฟาดเข้าไปที่หน้าอย่างแรง
มันชาชาแล้วภาพตัดไปเลยครับ
รู้ตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลโอ้โหเจ็บตาซ้ายมาก
ปวดหัวมากหมอบอกคุณสมิทคุณตาบอดนะ

ตื่นมาแล้วหมอบอกแบบนี้ว่าตาคุณบอดจะรู้สึกอย่างไร
คุณสมิทก็ยืนยันนะว่าไม่เคยรู้จัก

ก็เลยต้องไปสืบหาข้อมูลดูว่าไอ้คนที่มาตีใครวะ

ฝั่งคนก่อเหตุไม่เห็นสลดเลยอะ
ยังโพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่อยู่เลยว่า
ถ้าเดี๋ยวตำรวจมาจับพวกกูเนี่ยนะกูจะเอาคืนอีก อุ้ย
รู้จักกันแค่ห่างแค่รู้ว่าเป็นใครรู้ว่าชื่ออะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ แต่ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน ยังรู้สึกตกใจงงว่ามาตีเราเรื่องอะไร ก็งงอยู่ครับ

เบลอๆอยู่เลยครับ ขอโทษนะครับตานี่บอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม รักษาไม่ได้เลยใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์จากนั้นคุณกันจอมพลังรับเรื่องมาปุ๊บก็พาทีม
ข่าวไปนะไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะรู้เลยบ้านอยู่ไหนนี่เดิน ไหว้มาก่อนเลยชาวบ้านแถวนั้นก็ทักทายกัน พอไปถึงเนี่ยบ้านคน ครับ

ค้ายาเสพติดมาด้วยติดคุกไปตั้งสิบปี ออกจากคุกมา
เหมือนจะยังปรับตัวกับสังคมภายนอกไม่ได้
พอผ่านไปสิบปีก็เลยไม่คุ้นเคยกับโลกภายนอกมั้ง
คุณกันบอกว่าที่ตามมาถึงบ้านเนี่ยเพราะผู้ก่อเหตุไปท้าทายไง
ท้าทายว่ากูรออยู่ไม่เห็นมี ใครมาเลย โห
บอกว่ากูรออยู่ไม่เห็นมีใครมาเลย เออแต่มาแล้วก็ไม่เห็นจะเจอใครเลยเหมือนกันนะครับ
นะก็มาแล้วเนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตั้งเนี่ยตั้งหกเจ็ดคนเนี่ย
ก็มาดิครับท่านก็ออกมาดิครับก็รอเนี่ยเขาก็รอกันอยู่เนี่ย
นะครับหมายจับท่านออกมาแล้วอะเนี่ยท่านทำคนอื่นเขาอะ
ท่านยังจะปากดีท้าเขาอีกเหรอครับท่านไม่มีจิตสำนึกบ้างเหรอครับ
นะทำเขาหนักขนาดเนี้ยนะคำคำที่ผมพูดนี่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ
คนห้าวกินข้าวผ่านทูบนะครับนะเวลานี้ผมว่าท่านมีโอกาสเดียวที่ควรทำได้คือมามอบตัว
ถ้าท่านเจ๋งจริงเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้แล้วผมก็คงเจอท่านแล้วล่ะนะ
ท่านก็คงมีดีอย่างเดียวก็คือปากนะครับนะก็คงไม่มีอะไรเจ๋งจริงหรอกครับ
ทำร้ายกับคนที่เขาไม่มีทางสู้เก่งกับคนที่เขาอ่อนแอนะครับ
นะท่านหนีไม่รอดหรอกครับนะผมบอกเลยนะครับ
ใจเย็นก่อนคุณกันท่านภูมิกลับมาแล้ว ครับ
ท่านภูมิกับบอกโอ้โหสารอนุมัติหมายจับแล้วนี่ไงนี่ไง
ผู้ก่อเหตุสองคนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนผู้เสียหายนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยใช้เงินรักษาตัวไปแล้ว สามแสนเจ็ด สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
ขอความช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมอยู่ตามขั้นตอนและต้องการให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้สักทีครับ